มาติดตามเรื่องของการเมืองกันบ้างนะครับ
วันนี้คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
ก็เป็นประธานในการจัดสัมมนาสอสอ
เรื่องบทบาทและหน้าที่ของสอสอกับการสนับสนุนการดำเนินงาน
และให้บริการของเลขาธิการ สภาพผู้แทนราชดรนะครับ
ซึ่งคุณชวนหลีกภัยก็ฝากให้สมาชิกประพฤติตัวให้เหมาะสม
โดยเฉพาะการเป็นผู้ประชุมที่ดีในการประชุมสอสอนะครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวอื่นทางด้านการเมืองก็ต้องจับจ้อง
ไปที่รายชื่อของบุคคลที่จะมานั่งเป็นรัฐมนตรี
รัฐมนตรีช่วยในตำแหน่งต่างนะครับ
ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยนางนราพรจันโอชาภริยา
เช้านี้เดินทางเข้าธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ
ภายหลังจากที่ออกมาระบุว่ารายชื่อคณะรัฐมนตรีนิ่งแล้ว
แล้วก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณสมบัติตามกฎหมาย
ก่อนที่จะนำขึ้นทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายภายในเดือนนี้นะครับ
ขณะที่นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทย
ก็ย้ำนะครับว่ารายชื่อรัฐมนตรีของพักที่ส่งไปแล้ว
เป็นเรื่องของนายยกรัฐมนตรีในการที่จะพิจารณา
แต่ก็ยืนยันว่ารายชื่อนั้นไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
แล้วก็มั่นใจว่าไม่มีปัญหา
ส่วนกรณีของนายชาดาไทเศษสสของพัก
ที่ตอนนี้ถูกมองเป็นผู้มีอิทธิพล
ก็กรณีการเปลี่ยนรายชื่อให้น้องสาวมาแทนตัวเองในตำแหน่งรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
เรื่องนี้นะครับนายอนุทินชาญวิรากูลบอกว่าไม่ขอตอบกรณีนี้
แต่ก็ยืนยันว่ารายชื่อโคต้ารัฐมนตรีของพัก
เป็นไปตามคุณสมบัติที่กำหนดไว้
ซึ่งตรวจสอบประวัติแล้วหลายต่อหลายรอบ
ตั้งแต่ก่อนลงสมัครรับเลือกตั้งแล้วนะครับ
โอ้ถ้าพูดอย่างนี้มันต้องคุยกันห้าวันห้าคืน
ผม คนจะเป็นรัฐมนตรีนี่ไม่ใช่ง่ายนะ

ถึงความเหมาะสมถึงความสามารถ
ถึงความตั้งใจที่จะทำงานให้กับบ้านเมือง
เพราะฉะนั้นผมไม่ตอบคำถามนี้

สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนรัศดร
ได้จัดสัมมนาสอสอเรื่องบทบาทหน้าที่ของสอสอ
กับการสนับสนุนการดำเนินงาน
และให้บริการของสำนักงานเลขาธิการสภาพผู้แทนราษดร
โดยมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดร
เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาในครั้งนี้นะครับ
ซึ่งในชวนเองได้กล่าวปราธกฐาพิเศษ
ถึงบทบาทของสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

บอกว่าอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทยทุกคนนะครับ
ดังนั้นสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดร

ในการออกกฎหมายและปรับปรุงแก้ไขกฎหมาย
ซึ่งต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุด

ในกระบวนการนิติบัญญัติอย่างทองแท้
แล้วก็ฝากให้สมาชิกทุกคนนะครับประพฤติปฏิบัติตน

องค์กรทางกระบวนการนิติบัญญัติ
ทั้งที่ไม่ถืออภิษฎในทุกเรื่อง
ให้มีพฤติกรรมที่ดีโดยเฉพาะในการประชุมสภา
ขณะที่เป้าหมายของการทำงานของสภา
คืออยากให้ทุกคนนั้นช่วยการบริหารเวลา
เพื่อให้งานในสภาไม่ตกค้าง
แล้วก็สามารถเดินหน้าได้อย่างราบรื่นนะครับ

เกิดความขัดแย้งระหว่างสายการบิน
กับสอสอที่ใช้เอกสิทธิ์เดินทาง
และที่ผ่านมายังมีกรณีสอสอมาช้ามาสาย

กระทบกับประชาชนในการใช้บริการด้วยนะครับ